กับโยเกิร์ตดีกว่าค่ะหวานจริงค่ะ

ก็อย่างที่ทราบกันไปค่ะแฟนหนุ่มคุกเข่าขอแต่งงานที่เมาดี

ใช่นะคะหวานจริงก็เลยไปถามความรู้สึกว่าเป็นยังไง
แล้วแพลนแต่งงานตอนนี้จัดการยังไงบ้าง
ไปฟังน้องโยเกิร์ตเปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐเลยค่ะ
ความรู้สึกที่ดีมาก
โยเชื่อว่าผู้หญิงทุกคน
ต้องรอคอยโมเมนต์นี้ในชีวิต

ทุกเจ็ดปีมันจะมีการเปลี่ยนแปลงของ ชีวิตใช่ไหมเออ
อันนี้ก็เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดี

ก็ดีใจด้วยค่ะเพราะว่าท่านจริงท่านก็อยากให้แบบ

ท่านก็อยากให้แบบทำอะไรให้มันเรียบร้อยอะไรอย่างนี้

เขาให้เราเป็นคนดูแลจัดการ หมดแต่ว่าอ่าฮะ

ว่าคุณอยากได้แบบไหนอะไรอย่างนี้
คุยคุยไว้คร่าวๆก็แบบน่าจะเป็นต้นปี สองพัน

แต่ว่าทางนี้ทางนั้นเนี่ยก็ต้องคุยกับผู้ใหญ่ก่อน ค่ะก็ยินดีด้วยนะคะคู่นี้ก็หวานจริง